สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

ตลบมาหลังจากที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย
จับมือแถลงมัดกันตั้งรัฐบาลด้วยกัน
เสียงเป็นสารตั้งต้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้น ก็มี สิ่งที่คนอยากรู้แล้วพรรคไหนจะมาร่วมบ้าง
ที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณขวัญรายงานไปเมื่อสักครู่
ก็อย่าเพิ่งเวียนหัว อันนี้เป็นธรรมชาติ
วันนี้เที่ยงเนี่ยกำหนดการเดิมเขาจะมี สี่ห้า พรรค
ที่เป็นพันธมิตรเดิมแถลง ตั้งรัฐบาลด้วยกัน
วันพรุ่งนี้ ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าก็จะเข้ามา
ฉะนั้น นี่เป็นตัวเลขที่จะเข้ามาเติม จากหลายหลายพรรค
แต่ว่าสิ่งที่คนอยากรู้มากที่สุดแล้วแล้วพรรคสองลุงตกลง จะเข้ามาไหม
จะไปถึงตรงนั้นไหม เพราะเพื่อไทยเขายืนยัน ในวันแถลงข่าวว่า
ไม่มีพักสองลุง แต่ว่าท่านผู้ชมครับ
การเมืองในช่วงเวลาแบบนี้ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับคำพูด
ไม่ว่าคำพูดใครทั้งนั้น อย่าไปยึดมั่นถือมั่น
เพราะมันมีการปรับเปลี่ยนตลอดสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอด
แต่ถ้า คุณขวัญถามว่า สุดท้ายจะเป็นยังไง
ผมว่าผมก็ตอบได้ว่าสุดท้ายก็หนีไม่พ้น
ต้องมีพักลุงเข้ามา จะลุงเดียวหรือสองลุง
เดี๋ยวดูตัวเลขกันอีกทีนึง ถามว่าทำไมหนีไม่พ้น
อันนี้ท่านก็ทราบท่านผู้ชมก็ทราบว่า
การตั้งรัฐบาลไม่มีปัญหาหรอกเขาได้เสียงเกินครึ่ง
แต่การจะโหวตนายกให้ได้ตัวนายกก่อน
ตรงนี้มีปัญหา พักที่รวมรวมกันแล้วเนี่ย
ยังไงเสียงก็ไม่พอ ยังขาด เสียงจากสวอีกเป็นร้อย
ที่จะทำให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้า ผมก็ตั้งคำถามทุกวันว่า
แล้วจะหามาจากไหน ก็ต้องพึ่งสว พรรคเพื่อไทย
ถึงจะมั่นใจ ว่าพักโน้นพักนี้จะช่วยกันพูดกับสวให้
แต่ว่าเชื่อเถอะ ยังไงก็ได้ไม่ถึง เพราะว่า
อันเนื่องมาจากเรื่องที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉ ฉะนั้น นี่เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องที่พักการเมืองจะต้องลนลาน
ไปหาสวไปคุยกับสวอยากได้เสียงสว

ฉะนั้นพรรคลุง จะต้องมาเป็นร่วมรัฐบาลให้ได้
ถึงจะได้เสียงโหวตนายกจากสว
อันนี้ต้องทำใจครับ
ใครจะชอบหรือไม่ชอบต้องทำใจว่า
ประเทศเรามันเดินมาสู่จุดนี้
ก็เพราะความพิปริตผิดเพี้ยนของวงการเมืองไทย
ไปอยู่ที่รัฐมนูลกำหนดให้สวร่วมโหวตเลือกนายกได้
นั่นแหละคือจุดที่มันนำมาสู่ความยุ่งยาก
ถามว่าทำไมต้องมีสัญญาณอะไรที่บอกว่าหนีไม่พ้น

หัวข่าวจากการประชุมพักเพื่อไทยเมื่อวาน
เพื่อไทยเคลียร์สอสอจับมือสองลุงเป็นทางเลือกสุดท้าย
บอกว่าเป็นทางเลือกสุดท้าย เหมือนจะปลอบใจว่า
ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่มีสองลุง
แต่ถ้าจะมีสองลุง ก็จะเป็นทางเลือกสุดท้าย
นี่ แบะท่าออกมาอย่างนี้
สัญญาณที่สอง จากบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หัวข่าวบอกว่าบิ๊กป้อมหลุดเดี๋ยวเขาก็มาชวน
เมื่อวานนี้นักข่าวเจอบิ๊กป้อมตั้งคำถามหลายเรื่อง
แต่คำถามที่ว่า ถ้า มีใคร เรื่องที่จะไปร่วมกับรัฐบาลเนี่ย

ป้อมบอกเดี๋ยวเขาก็มาชวน
ถ้าไม่มีการเจรจาพูดคุยกันไว้ก่อน

เพราะธรรมชาติวิสัยของบิ๊กป้อม
ไม่ตอบหรือตอบว่าไม่รู้

แต่พอตอบออกมาว่า เดี๋ยวเขาก็มาชวน
หนังสือพิมพ์จึงพาดหัวข่าวว่าหลุดไง
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่แกนนำพักเพื่อไทยอ้อมอ้อมแอมแอม
บอกสอสอว่า ถ้าจะมาเนี่ย

จะไม่มาในรูปแบบของพรรคการเมือง เป็นสิทธิ์ของสส คนไหน ที่จะมายกมือสนับสนุนให้
เพราะถือว่าเป็นเอกสิทธิ์อันนี้ หมายถึงที่จะมาโหวตเลือกนายกให้
แต่ถ้าจะมาก็ต้องมาทั้งพรรค เราจะตะล่อมจะเฉไฉ จะเอาน้ำร้อนให้เป็นน้ำเย็น
ก็ทำได้ว่ากันไปเถอะครับแต่เมื่อวานนี้ ก็ถูกสวนหมัดมานี่ครับ
ธรรมนัสลั่นถ้าร่วมรัฐบาลต้องไปทั้งพรรค ถ้าร่วมรัฐบาลต้องไปทั้งพรรค
นักข่าวไปถามรวมไทยสร้างชาติ ถามบิ๊กตู่ บิ๊กตู่ก็บอกว่าแล้วแต่พรรครวมไทยสร้างชาติกัน
ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะเหลือเหรอครับ
ผมถึงบอกว่าเมื่อการเมืองมันวิปริตผิดเพี้ยน
จากรัฐมนูลที่ให้อำนาจสว โหวตนายกได้แบบนี้
ท่านผู้ฟังต้องทำใจ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
เพราะว่าคำตอบสุดท้าย มันขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่สวจะกำหนด แล้วแต่สวจะกำหนด
แล้วแต่สวจะชี้ต้นปลายชี้ปลายเป็นชี้ต้นตายชี้ปลายเป็น
ถามว่าประเทศประชาธิปไตยที่ไหนในโลกมั่งครับ
ที่มันเกิดวิปริตผิดเพี้ยนแบบนี้ ผมก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก
วนแล้ววนอีกว่านี่คือต้นเหตุของความวิปริตผิดเพี้ยน
สุดท้ายขึ้นมา เราต้องทำใจครับ
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
มันหนีไม่พ้น ชอบหรือไม่ชอบเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่เราต้องประคับประคอง สถานการณ์ครับ
เราไม่อยากเห็นในสถานการณ์การเมือง
มันกลับไปมีการประท้วงวุ่นวายมีการเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์กลับมาอีก
ประเทศเราบอบช้ำมาเยอะแล้วนะครับ
ประเทศเราติดลม ติดลมกับความขัดแย้งทางการเมืองมา
กี่ปีแล้วล่ะครับ มันฉุดให้ประเทศเราไปไม่ถึงไหนไง
ภาวะเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่มาอันเกิดจากความขัดแย้ง
ก็เพราะว่า พักที่ชนะการเลือกตั้งบริหารไม่ได้
พรรคที่แพ้ไม่ยอมเราอยู่ในสภาพนั้นจนบอบช้ำมาแล้ว
วันนี้ก็กลายมาเป็นว่า พรรคที่ประชาชนแสดงเจตจำนง
เลือกมาที่จะให้ตั้งรัฐบาล ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ถ้าไม่ไปอาศัยพรรคที่สืบทอดอำนาจมาเก่า
คนจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่เราต้องประคองสถานการณ์
นี่ในส่วนของประชาชนนักธุรกิจ ภาคธุรกิจ
อันนี้น่าสงสารที่สุด เพราะการเมืองมันกระทบกับเขา
ภาคธุรกิจเขาถึงวนวิงวอนว่า เกินจะรับไหวแล้วนะครับ
สถานการณ์ที่เป็นอยู่ถ้าเศรษฐกิจมันไหลลงไปเรื่อย
มันกู้ไม่ฟื้นลำบากกันหมดทั้งประเทศ
แล้ววันนี้วันนี้ก็มีข่าวนี้มาเพิ่มอีก
ห่วงท่องเที่ยวสะดุด อันเนื่องมาจากอะไรครับ
การท่องเที่ยวชี้งบปีหกเจ็ด อืด
ข่าวมาจากคุณยุทธศักดิ์สุภักษรผู้ว่าการท่องเที่ยว
ท่านบอกว่าทททจะตัดจัดทำโปรโมชั่นกับผู้ประกอบการ
ก็ทำไม่ได้มันไม่มีเงินงบประมาณยังไม่ออกมา
ช่วงที่เหลือของปีนี้ยังไม่มีโครงการใหม่กระตุ้นการท่องเที่ยว
เพราะโครงการเดิมใช้เงินหมดแล้ว
ท่านผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่า ภาคการท่องเที่ยวคือเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจ
ที่นำเงินเข้าประเทศ มาให้เศรษฐกิจหมุนเวียนให้เศรษฐกิจมันเดินไปได้
ถ้าการท่องเที่ยวสะดุด เครื่องยนต์สะดุด
มันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องเอาเงินเข้าประเทศ
เครื่องยนต์ตัวที่สอง การส่งออก
เครื่องยนต์ตัวนี้ก็สำคัญพอๆกับเครื่องเครื่องยนต์ทางการท่องเที่ยว
แล้วเป็นยังไงสลทชี้ห้าเสี่ยง
ชุดส่งออกไทย เห็นไหมครับ
สลทก็คือสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย
เขารู้นี่ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณชัยชาญเจริญสุขเขาเป็นนายก
คุณชัยชาญบอกว่าเราอยากได้รัฐบาลเร็ว
เป็นรัฐบาลที่เป็นยอมรับของทุกฝ่าย แล้วเขาว่ายังไง
เขาบอกเราไม่อยากเห็นความขัดแย้ง หรือปัญหาความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้น
เขาก็เรียกร้องอย่างนี้มาต่อเนื่อง ผมก็เอามาถ่ายทอดต่อเนื่องว่า
ภาคการเมือง คุณต้องคำนึงถึงเรื่องเศรษฐกิจ
คุณอย่าเอาชนะค้าคานอย่าคิดแต่จะแย่งอำนาจ
อย่าคิดแต่จะขึ้นสู่อำนาจอย่าคิดแต่จะรักษาอำนาจ
แล้วโรมลันพันตูกันไม่คำนึงถึงภาค ธุรกิจ
ซึ่งเป็นเส้นเลื่อนใหญ่ของประเทศ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่
นี่ก็จะครบสามเดือนอยู่แล้วครับ ยังยักแย่ยักยันไปไม่ถึงไหน
ฉะนั้น เราอยากให้ภาคการเมืองรู้สึกรู้สามีจิตสำนึก
ว่าที่จะยึดอำนาจกันไว้ที่จะครองอำนาจไว้
ที่จะไปแย่งอำนาจเอาไว้ นึกถึงประชาชน
นึกถึงเศรษฐกิจ นึกถึงความเป็นไปของชาติบ้านเมืองมั่ง
ก้านเมืองการเมือง มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
การเมืองมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ ท่านสวทั้งหลาย
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณแข็งน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะทิ้งท้ายด้วยคำถามถึงท่านสวนะฮะ